มาเลเซียก็ฮิตเหมือนกัน ใกล้บ้านเราอืม
เขามีกระเช้าเกนติ้ง
เป็นกระเช้าสำหรับคล้ายๆไฮเวย์ ค่ะค่ะ

ชาวเน็ตเนี่ยเขาแชร์กันเขาบอกว่ามีเหตุ

มีคนเสียชีวิตกว่า สิบเจ็ด ราย
เพราะว่าในพันทิพย์เนี่ยโอ้โหคนไปเที่ยวนี้ก็เยอะนะ

จากกรณีมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก แชร์ภาพและข้อความอ้างว่าเป็นอุบัติเหตุสายเคเบิลของกระเช้าลอยฟ้าเกนติ้งในประเทศมาเลเซียขาด
มีผู้เสียชีวิตถึง สิบเจ็ด คน โดยก็มีภาพประกอบเป็นซากของเบาะที่นั่ง ผู้คนนอนเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
ทีมข่าวของเราค่ะได้ตรวจสอบพบว่าเป็นข่าวปลอมค่ะคุณผู้ชม
สร้างขึ้นเป็นภาพที่ปรากฏใน เฟซบุ๊ก เป็นภาพรถโดยสารที่วิ่งระหว่างเมืองยะโฮบารูกับกัวลาลัมเปอร์
เสียหลักเกิดอุบัติเหตุชนกับไหลทางเมื่อช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมต่างหาก
ซึ่งมีผู้เสียชีวิตรวม สิบสี่ คน แล้วก็บาดเจ็บอีก สิบหก คน ไม่ได้เป็นกระเช้าเกนติ้งอย่างที่ว่ากันไป คือเขาเอาภาพมารวมๆกัน แล้ว ก็เขียนแคปชั่นไปให้คนแบบ อ้าว เข้าใจผิดนะคะ ค่ะ
ข่าวในประเทศมาเลเซียเนี่ยได้รายงานคำให้การสัมภาษณ์ของรองผู้อำนวยการหน่วยดับเพลิงและกู้ภัยรัฐปาหัง
ซึ่งก็บอกว่ากระเช้าเคเบิลเกนติ้งยังคงให้บริการตามปกติ แล้วก็วอนขอประชาชน อย่าหลงเชื่อข่าวลวงนี้นะคะ
ไม่เข้าใจจริงนะคนที่เอาภาพมาตัดแปะแล้วเล่าเรื่องใหม่
คือทำทำไมอะต้องการอะไรยอดไลค์เหรอ?
อาจจะต้องการยอดแชร์คือ แล้วยังไงมันได้อะไร
บอกแล้วว่าจริงเฟื่องรู้สึกอันนี้เป็น nature เป็นเป็นธรรมชาติของคนในสังคมหรือเปล่าที่บางทีมีโลกโซเชียลเนี่ย
เขายอดไลค์ยอดคอมเมนต์ยอดแชร์เนี่ยมันทำให้ รู้สึกว่า ใช่ทำให้รู้สึกว่าเขาเขา ได้รับการ ยอมรับจากสังคมมีความสำคัญมาก ได้รับการยอมรับ
สิ่งที่เราทำไปมีคนสนใจเยอะรู้สึกดี
แต่มันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกมันเป็นเรื่องที่ไม่ดี เอางี้ดี เรื่องไม่จริงด้วย
ก็เหมือนเรื่องเดียวกัน แชร์ เรื่องราวที่ไม่ถูก ต้อง มัน ล้อเล่นกับความรู้สึกคน เนาะ

อย่านะคะทำแบบนี้มันอาจจะเข้าใจ
แต่ว่าเรามีวิธีอื่นในการสร้างสรรค์ได้นะคะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราคนในฐานะคนเสพสื่อเนี่ย
อย่าเพิ่งรีบอ่านสไลด์ถ่ายคอมเมนต์เลย อ๋อ
ต้องพยายามตรวจสอบที่มาที่ไปให้ดีนะคะ

เห็นปุ๊บแชร์ปั๊บคอมเมนต์ปุ๊บอย่างนี้เนอะ

แคปชั่นกับภาพก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ

ใช่หนังคนละม้วนดูให้ดีนะคะ